เรื่องของกล้วยเนี่ยโอ้โหเอามาขายเนี่ยก็ดีเหมือนกัน
แต่บางทีที่อยู่ที่สวนยังไม่ทันนั้นออกมาขาย
เจอน้ำท่วมเข้าไปทุกระทมแบบนี้ต้องเร่งนำออกมาขายเลยล่ะครับ
พาไปดูความเดือดร้อนนะครับคุณผู้ชมครับ
เนี่ยฮะต้องดูนะฮะชาวสวนกล้วยครับ
ตอนนี้เขาเดือดร้อนมากครับ
ที่หมู่ห้าตำบลบางบานอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ชาวสวนกล้วยในพื้นที่เขาบอกว่าได้รับผลกระทบ
จากปริมาณน้ำที่รับมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่ท่วมสูงขึ้น
ส่งผลให้ต้องนำผลผลิตเนี่ยเร่งออกมาขายเลย
ไม่งั้นปล่อยไว้เน่าตายหมดครับ
ไปถามนายอเนกทองคำอายุหกสิบสี่ปีเป็นเกษตรกรชาวสวนกล้วยหอมบ้านบางบาน
เล่าให้ทีมข่าวเราฟังนะครับว่าปีนี้น้ำมาเร็วกว่าทุกปี
ตั้งรับไม่ทันครับทำให้กล้วยหอมที่ปลูกไว้ในพื้นที่กว่าสี่ไร่เลยนะ
เนี่ยฮะตามภาพที่เห็นโดนน้ำท่วม ท่วมขังแบบนี้มาหลายวันแล้ว
ต้นเริ่มเน่าตายแล้ว ถ้าคิดเป็นค่าเสียหายตอนนี้ประเมินเบื้องต้นนะครับ
หลายแสนแล้วนะ น่าเห็นใจมาก
ดังนั้นนะครับตัวเขานะครับนายอเนกแล้วก็ชาวสวนกล้วยคนอื่นนะครับ
เลยต้องนำเรือเนี่ยออกไปเก็บผลผลิตที่ยังดีอยู่ที่ยังพอตัดขายได้
เอาออกมาขายก่อน ไม่เช่นนั้นแล้วก็โอ้โห สิ้นเนื้อประดาตัวได้เลยนะ
มาแบบไม่ทันตั้งตัวเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน
แล้วก็วิงวอนไปยังหน่วยงานภาครัฐนะครับเร่งช่วยเหลือเนอะ
ผมเชื่อว่าหน่วยงานภาครัฐเขาก็ทำเต็มที่แล้วแหละ
แต่ว่าปีนี้น้ำมันมาเร็วแล้วก็มาเยอะจริงนะคุณชิสา
ก็เป็นภัยพิบัตินะคะที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่เลยนะคะ
แต่คงต้องเตรียมตัวรับมือกันอีกเพราะ